ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะ
ขอให้รวย ขอให้รวย
ว่าทำแบบเจ็ดเดือนอะเฮีย
เดือนที่แบบเททิ้งเททิ้งเททิ้งอะ

กินหนึ่งมื้อหน้าที่หลักของเรานะครับ
ถ้าไม่ทำเราโดนตีตัดอ้อยขุดมัน
มันมีจุดเปลี่ยนตอนที่เรียนจบป หก บ้านแตก พอ

เช้าเมา เย็นเมา
พอเมาทุกอย่างก็ลงที่เรา
สวัสดีครับรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

รายได้ต่อวันประมาณสองสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ย

เป็นล้านค่ะพูดอย่างนี้เลยเพราะแบบ

วันนี้ไปดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหนตามพวกเราไปค่ะ

และนี่ก็คือร้านซุปหางวัวบังเสิร์ช
ตั้งอยู่ริมถนนซอยรามอินทา
เปิดมากว่ายี่สิบแปดปีแล้วล่ะครับ
ซึ่งอย่างที่เฮียป้องและน้องจ๊ะบอกเลยครับว่า
ร้านเขาขายดีจริง
เพราะรสชาติที่เป็นแบบฉบับดั้งเดิม
กับอาหารที่มีให้เลือกหลายอย่าง

โดยเฉพาะเมนูขึ้นชื่ออย่างซุปหางวัว
โด่งดังจนกลายมาเป็นชื่อร้าน
ซึ่งเคล็ดลับความสำเร็จจะเด็ดขนาดไหน
และอะไรที่ทำให้เขาขายดี
เฮียป้องและน้องจ๊ะบุกหลังร้าน
เข้าไปคุยกับเขากันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

ขายได้วันละเป็นร้อยโล

พบกันช่วงหน้าครับ
ไม่รู้นะเราตั้งร้านมาลูกค้าที่แล่นผ่าน
เขาเห็นตัวเล็กด้านในแต่เขาไม่เห็นม้า
จิ้มจุ่มเงินล้านเนี่ยเพราะว่ารายได้ต่อเดือนเนี่ยห้าล้าน จริงป่ะ ห้าล้าน แล้วดูจานที่ใส่นะคะอันนี้
คือจานยักษ์จริงนะ เศรษฐีป้ายแดง กลับเข้า

เศรษฐีป้ายแดงเรายังอยู่
กันที่ร้านซุปหางวัวบังเสิร์ช
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องล้วงเคล็ดลับ
ทำซุปหางวัวให้อร่อยติดใจลูกค้าจนขายดี
จากพ่อครัวใหญ่ปาเสิร์ชของเรานั่น
องล่ะครับ เราเริ่มจากตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ เครื่องเทศ ใส่เครื่องเทศ ก็มีพวก

นั่นไง นั่นไง น่ะ น่ะน่ะ
ที่เราจะจะมาใส่หม้อนี้เราต้องมีการต้มลวก
คุณผู้ชมครับหางวัวที่เห็นอยู่นี้
ก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถเอามาทำซุปได้เลยนะครับ
ต้องผ่านขั้นตอนพิเศษของปาเสิร์ชซะก่อน
เพื่อทำให้หางวัวหายขาวนั่นก็คือ
เมื่อเราได้หางวัวสดมา
ก็จะต้องนำมาล้างให้สะอาดก่อนหนึ่งรอบ
แล้วก็นำมาต้มในน้ำร้อนใส่เกลือเล็กน้อย
ต้มทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง

ซึ่งก็จะมีเทคนิคการล้างอยู่ที่

ให้ไขมันไหลออกมาให้หมดพึงไว้ให้แห้ง
แล้วถึงจะสามารถเอามาใช้ได้นั่นเองล่ะครับ
เราต้องทิ้งไว้กี่นาทีกี่ชั่วโมงครับผม?

เพราะนี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งของการต้ม
ก็คือปล่อยไว้เฉยแบบนี้
โดยที่ไม่ต้องคนเลยล่ะครับคุณผู้ชม
แล้วก็ต้มไว้แบบนี้อีกประมาณสามชั่วโมงครึ่ง
ก็จะได้หางวัวที่เปื่อยได้ที่
หลังจากนั้นก็จะเอาขึ้นมาพักไว้ก่อน

จึงจะทำการปรุงให้ใหม่แบบชามต่อชาม
โดยจะใส่พริกมะนาวน้ำปลาน้ำตาล

เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟซุปหางวัว
ให้อร่อยกันได้แล้วล่ะครับ

ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงที่จานนี่ชอบมากที่สุดแล้ว

ต้องกินคู่กับข้าวหมก

มันเป็นของคู่กันมาตลอดไง
รู้ยังว่าทำไมต้องเป็นมะเขือสีดา

เป็นอะไรที่แบบแซ่บมากแล้วแบบว่า

จะมีความที่แบบว่าความเค็มนิด
แล้วก็มีเผ็ดนิดเปรี้ยวนิด

ก็จะต้องมีพริกล่ะน้ำมะนาวใส่ล่ะ

รสชาติเข้มข้นแต่อันนี้เป็นส่วนของหางวัว
ที่จะมีความนิ่มของเขาเรียกความหนังมัน
มันเป็นหางวัวพัน

ที่สำคัญนะครับไม่มีความคาวเลยแม้แต่น้อยนะฮะ
เมนูที่เรียกว่าแม้แต่คนมุสลิมเอง

เนื้อหางวัวเอาตรงพี่ก็เพิ่งเคยเห็นนะ

หนูไม่เคยรู้จักเลยอะ
อันนี้รสชาติจะเหมือนกับว่ามีความหอมหวานของกะทิ
รสชาติจะเบาไร้เมนูโบราณที่หากินยากมาก
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแกงนี้ทุกคนจะมีความแบบมันมัน
แล้วก็ที่โดดเด่นเลยคือหอมเครื่องเทศ

แตกต่างจากข้าวซอยคือใส่หอมเจียวลงไป
เจ้มจนความเป็นพริกใบกะเพรา
ผสมกับเนื้อหางวัวที่เอ็นอะ อ่า

เป็นเมนูที่ต้องไม่พลาดนะครับ

แม่ได้ชิมจนอิ่มแบบจัดเต็มกันไปแล้ว

เส้นทางชีวิตของแม่นากันบ้าง
เพราะกว่าจะขายดีได้อย่างทุกวันนี้เนี่ย
ก็เคยผ่านวันที่ยากลำบาก

และจุดเริ่มต้นของร้านนี้คืออะไร

เอาละเห็นวันนี้ร้านของมะนานะครับ

มั่นคงลูกค้าแน่นมารอกันตั้งแต่ยังไม่เปิด

ตอนแรกมาขายกับข้าวขายก๋วยเตี๋ยว

ทางบ้านก็บอกว่าลองขายซุปหางวัวสิ

ด้านหน้าก็เวลาลูกค้ามาซื้อกับข้าว

ตั้งแต่สองโลก็จนเป็นปัจจุบันนี้

ถ้าเกิดขายดี ลาออกจากงานเลย อ่า

เคยแบบว่าทำแบบเจ็ดเดือนอะเฮีย

เดือนที่แบบเททิ้งเททิ้งเททิ้งอะ

เขาบอกว่ามันเป็นร้านร้างเขามาเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าร้านนี้เมื่อไหร่จะเปิด

แต่เคยมีคนมาบอกไหมว่าเราโดนเล่นของ

มีลูกค้าที่เขาสั่งกับข้าวประจำ

เขาก็อ้าววันนี้ไม่ได้ทำอาหารแล้ว

แต่เขาเห็นว่าปิดเห็นว่ามีคน เฮ้ย

เสร็จแล้วลูกชายเขาเขาก็
พอเรายืนขึ้นเราก็บอกว่าทำไมไม่มาทานข้าว

เขาก็เห็นเราเห็นเรากวักมือ

พอเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้ไปที่บ้านนะ
เพราะลูกชายเขาเป็นหมอเดี๋ยวจะช่วยเขาบอก

อ่านดูอาของเขาอ่านดูอาคือ
ตามภาษามุสลิมเนาะนั่นแหละ

เคยขายได้มากที่สุดวันหนึ่งอะมะ
แบบมากที่สุดตั้งแต่ขายมา กี่โลคะ ค่ะ กิโลกิโลอะ ร้อยห้าสิบก็เคย ที่ขายดีขนาด

เนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะฝีมือ

ก็ฟาดเรียบเรื่องเจ้าชู้อยู่เหมือนกันนะครับ
ถึงขั้นว่ามีสาวมาติดพันธุ

เป็นเพราะอะไรกันล่ะครับ

ลึกลับแน่เลย ใช่ค่ะ ใต้หมอน ซ่อนไว้ที่ไหนคะมะ แล้วไม่

แล้วมีจดหมายด้วย เขียนว่า เขียนว่า รักคุณคน มีจดหมายด้วย
เดียวนะ นี่เมื่อกี้พ่อกระซิบมานะตะโกนมา

พอเขากลับมาจากที่ทำงานก็คือ
จดหมายไว้ก่อนเก็บรูปไว้ก่อน
แล้วก็มาฉีกต่อหน้า

อะฉีกเลย อุ้ย โห แล้วมาลง ให้
มาฉีกให้ต่อหน้าเขาแล้วก็รูปนี่ฉีกแบบ
แบบจำหน้าไม่ได้เลยมาต่อกันไม่ได้ แล้ว
เขาเป็นคนจะไม่ทะเลาะกันไง มาเคยพูดกับป๋าไหมว่า เออฉัน
ทำอีกแล้ว แต่สุดท้ายป๋าเสิร์ชก็ตามง้อจนเรื่องราวจบลงด้วยดี
บวกกับความที่เห็นแก่อนาคต
ของลูกสาวและต้องการประคับประคองครอบครัว
จึงได้จับมือกันสู้มากับแม่นา
ฝ่าฟันจนร้านประสบความสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้
แบบนี้แม่นามีอะไรอยากจะฝากถึงคน
ที่กำลังสารฝันเปิดร้านกับเขาบ้างไหมล่ะครับ
อยู่ที่ความอดทนอยู่ที่ความอดทนแล้วก็ความขยัน

ส่วนใหญ่พอเจอพิษเศรษฐกิจนิดนึง เขาลดละ ลดละ
แล้วอย่างม้าถ้ามันทุกอย่างวัตถุดิบมันแพงขึ้นอย่างนี้

ก็จะทำนู่นนี่นั่นเอามาถั่วกัน

ใช่เพื่อให้ลูกค้าได้ทานของอร่อยเหมือนเดิม

รามอินทราร้อยเก้าอยู่ปากซอยประมาณร้อยกว่าเมตร ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า
พิมพ์ไปเลยนะซุปหางวัวบังเสิร์ชเจอแน่นอน
แล้วก็สั่งได้ทางแอปพลิเคชันออนไลน์ทุกอย่าง
รับรองว่าอร่อยแน่นอนวันนี้นะคะ

คุณมานามากๆนะคะ ขอบคุณปาเสิร์ฟด้วยครับปาเสิร์ฟ

ป๋า เดี๋ยวเฮียหนูขอรูปป๋าไป
เมื่อไหร่จะไปกันสักที
วันนี้ขอบคุณมากมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลย ครับ สวัสดีค่ะ
จากเรื่องราวที่ต้องใช้ความขยันอดทน
ของร้านซุปหางวัวบางเสิร์ช

จนสามารถขยายร้านได้ใหญ่โตขนาดนี้
ใครล่ะครับจะไปรู้ว่า
เส้นทางชีวิตก็ทรหดไม่แพ้กันจะเป็นร้านอะไรไปพบกับน้องใบตองกันเลยครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พามาบุกอยู่ที่นี่เลยนะคะ
ร้านจิ้มจุ่มที่สำคัญนะคะบรรยากาศดีอาหารอร่อย
และยอดขายต่อเดือนเดือนละห้าล้านบาท
และที่นี่ก็คือจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกาสวนอาหารริมน้ำ
ในบรรยากาศสบายมีเมนูให้เลือกชิมเยอะแยะมากมายเลยล่ะ
แต่ไฮไลท์จะอยู่ที่ชุดจิ้มจุ่มขนาดยักษ์บิ๊กบึ้มสมชื่อแบบนี้นี่แหละครับ
มีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวอาหารทะเลให้กินกันแบบที่เรียกว่า
ชุดเดียวก็อิ่มจุกไปเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ถ้างั้นรีบตามน้องใบตองไปคุยกับพี่วินเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
จิ้มจุ่มเงินล้านเนี่ยเพราะว่ารายได้ต่อเดือนเนี่ยห้าล้าน

โอ้โหห้าล้านนี่เราขายอะไรบ้างจิ้มจุ่มอย่างเดียวเลยเหรอ?
เฉพาะหมูก็เป็นตัน เนื้อก็เป็นตัน อาหารทะเลก็เป็นตัน
เมนูยักษ์ที่บอกใหญ่เนี่ยมันต้องใหญ่มากถูกไหม
ใช่ครับใหญ่มากครับน้ำหนักก็ประมาณห้ากิโล

ซึ่งเมนูถ้าเป็นเซตเราก็จะมีจิ้มจุ่มยักษ์ทศกัณฐ์

ถ้าคนรักสุขภาพก็เป็นปลาปลาทับทิมปลากระพงมีครับผม

ตอนนี้อยู่ที่สิบไร่ครับ

ไร่จุได้ทั้งหมดราวประมาณเจ็ดร้อยคนครับ

ทีเด็ดของร้านเราคืออะไร

แม่แค่คุยกันอย่างเดียวเนี่ย
ก็อาจจะไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่นะครับ
งานนี้น้องใบตองก็เลยต้องขอเข้าไปดูถึงในครัว

จานที่ว่ายักษ์เนี่ยมันจะใหญ่กันสักขนาดไหน
มาถึงขั้นตอนของการที่จะเตรียมจัดจาน

แล้วคือในหนึ่งจานนี้เราจะได้ส่วนไหนบ้างถ้าเป็นชุดหมูอย่างนี้
สามชั้นสันคอสันนอกอาหารทะเลครบทุกอย่าง

ได้ครับผมอันนี้เป็นหมูสามชั้น
สั่งทำพิเศษ มันจะขึ้นบล็อก ทำให้เป็นบล็อกรูปวง
ครับใช่ทุกแผ่นจะขนาดเท่ากัน
ส่วนนี้คือ อันนี้คือสันคอค่ะ
สันคอขนาดมันก็จะเท่ากันกับสามชั้นเลย เท่ากันเด๊ะเลย
ส่วนอันนี้เป็นสัตว์นอก อ่ามันน้อยสุด มันน้อยสุด
แล้วความสไลด์เข้ากันทุกแผ่นทุกแผ่นเลยอะ

แผ่นหมูเนี่ยเราจะใช้น้ำหนักอยู่ที่สิบเจ็ดกรัม
คุณผู้ชมครับนอกจากเนื้อหมูที่พี่วินพิธีพิถัน
เลือกใช้ขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีเนื้อวัวที่พี่วิน
เขาใส่ใจคัดสรรเลือกส่วนเนื้อเกรดดี

ไม่ว่าจะเป็นเนื้อน่องลายเนื้อหนอกเนื้อเสือร้องไห้
เนื้อลูกมะพร้าวและเนื้อพริกคานย่า
เรียกว่าสายเนื้อเนี่ยต้องน้ำลายหกแน่นอน
แต่ตอนนี้เราไปดูกันต่อดีกว่าครับว่า
จานยักษ์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เขาจะจัดของต่างลงจานแบบไหนกันล่ะครับเนี่ย
สไลด์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งต่อไปอีก station นึง
แต่เราเรียกว่าสเตชั่นจัดหน้าตา

อย่างแรกเลยก็จะเป็นเต้าหู้ปลาลูกชิ้นปลา

จานก็ใหญ่ให้ของก็เยอะแบบนี้
กว่าจะจัดจานเสร็จก็อีกสักพักเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ระหว่างนี้เราก็ขอแวะมาดูสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ
จิ้มจุ่มนั่นก็คือน้ำซุปนั่นเองล่ะครับซึ่งในการทำน้ำซุปเนี่ย
พี่วินบอกว่าต้องเริ่มจากการเคี่ยวน้ำต้มกระดูก
โดยกระดูกที่ใช้จะต้องนำมาย่างก่อน
เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมเคี่ยวไว้นานแปดถึงสิบชั่วโมง
จากนั้นก็จะทำการเตรียมเครื่องเทศ
โดยทำการทุบขาตะไคร้รากผักชี
ให้พอแหลกคั่วหอมแดงให้มีกลิ่นหอม
นำทุกอย่างมาห่อรวมกันกับใบมะกรูด
ใส่ลงไปในหม้ออีกใบหนึ่ง
แล้วก็เติมน้ำต้มกระดูกลงไปต้มจนเดือด
ก็สามารถนำมาใช้เป็นน้ำซุปให้จิ้มจุ่มกันได้แล้วล่ะครับ
แต่ทีเด็ดของพี่วินก็ไม่ได้มีเพียงแค่จิ้มจุ่มเท่านั้นนะครับ
อาหารอื่นก็เรียกว่าขายดีไม่แพ้กัน
ซึ่งวันนี้พี่วินก็จะมาเผยสูตรลับของอีกหนึ่งเมนู
ที่จัดอยู่ในอันดับต้นของเมนูขายดี
นั่นก็คือปลาร้าแจ่วบอง
แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำกัน
ตอนนี้เราขอไปที่อีกหนึ่งของทานเล่นขวัญใจชาวตลาดนัด
อย่างยำแหนมที่ขายดีดี
แบบที่ร้านไม่ต้องใหญ่ก็รวยได้เหมือนกัน
กับร้านยำแหนมพี่เล็กตั้งอยู่ที่ตลาดลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดแยก
เคล็ดลับของร้านพี่เล็กยำแหนมจะเป็นอะไรนั้น
ให้พี่เล็กแนะนำกันหน่อยดีกว่าครับ
ของผมสูตรเด็ดอยู่ที่แป้งทอดกรอบ
เอาแป้งข้าวเจ้ากับแป้งกรอบมาผสมกัน
แล้วก็ไปทอดแบบไฟแรงน้ำมันเยอะ

แล้วแหนมผมจะไม่ใช่แหนมที่เป็นแหนมแดง
ของผมเป็นแหนมที่ทำเองแหนมสด
แล้วหนังของผมก็เป็นหนังต้มเองหั่นเองทำทุกอย่าง
ใส่แหนมตามด้วยหนังแล้วก็มาด้วยผักชี
น้ำตาลครึ่งช้อนพริกครึ่งช้อนมะนาวหนึ่งช้อน
ตามด้วยน้ำปลาแล้วเราก็คนให้เครื่องมันเข้ากันก่อนครับ
เครื่องเข้ากันเสร็จแล้วเราก็มาเอาข้าว

ข้าวเสร็จแล้วคนอีกรอบนึงเพื่อให้เข้ากับข้าวครับ
เม็ดนะครับเราก็ตักใส่ถุงถั่วครับ
พริกครับ เสร็จแล้วครับ หกสิบ

ยำแหนมผมขายเยอะที่สุดสองร้อยกว่าก้อนต่อวัน
ก็มีเวลาเก็บเงินมีเวลาได้ใช้จ่าย
ปลูกบ้านได้หนึ่งหลัง ราคาล้านกว่าบาทครับ
เป็นพ่อค้ายำแหนมเพียงสามปี
พี่เล็กก็ค้นพบความสุขในการเป็นพ่อค้า
จนได้บ้านหลังนี้เป็นรางวัลชีวิตเลยล่ะครับ
และอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้พี่เล็กขายดีจนมีบ้าน
ก็เพราะว่านเครือเขาหลงจากวัดเจดีเก้ายอด
ที่เรียกทรัพย์เรื่องเงินจากการขายยำแหนมองค์นี้เลยล่ะครับ
ก่อนจะค้าขายผมก็บอกทุกวันว่าขอให้ผมขายดี
ขอให้ขายหมดเร็วอะไรอย่างนี้ขอให้ลูกค้ามาเยอะอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็ขายทุกวันผมก็หมดทุกวันไม่เหลือ
ฝากร้านยำแหนมด้วยนะครับ
ร้านผมอยู่ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยก
ห้า ตรงเข้ามาอยู่ท้ายซอยครับ
เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า แปด ห้า เก้า สอง เก้า แปด สาม ครับ

จบจากยำแหนมที่คนกินอร้อยอร่อย
ก็ขอเปลี่ยนมาที่ของอร่อย
สำหรับเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงกันบ้าง
เพราะที่นี่เนี่ยเขาเพิ่งจะเปิดมาได้หมาด

และคำแนะนำจากสินแสชัยหน่อยครับว่า

สวัสดีครับคุณซานเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ

ทำเลเนี่ยสินแสมองทำเลมันคนพลุกพลั่น

ใครมาอยู่กี่เจ้าไปไม่รอด
ด้านหน้าของเขานะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นทิศใต้

ด้านหลังแปลว่าสะอึกในอก
สะอึกในอกแปลว่าอะไรน้ำท่วมปากพูดไม่ออก
ส่วนด้านหน้าเนี่ยกลายเป็นป่วยเรื้อรัง
คือกุ้มใจอะไรก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าไปก็ได้
ถ้าองศาแบบนี้เราทำอาชีพ

องศาแบบนี้นะทำคลินิกดีที่สุด

หน้าร้านเราเป็นทิศเฉียงเขาเรียกว่าปากคัตเตอร์
ซึ่งปรับยากมากแล้วมันไปโดนองศาที่เสียด้วย
ด้านหลังเรานะฮะเป็นองศาที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้
หน้าร้านเป็นตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับทิศตะวันตกเฉียงเหนือ

เพราะฉะนั้นซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ
ตำแหน่งนี้นะครับเขาเรียกว่าหัวมังกร
ถึงมันจะเป็นองศาเสียแต่ว่าด้วยกฎเกณฑ์ของมันคือหัวมังกร
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะปล่อยโล่งไม่ได้
จะต้องมีกงมาตั้งดักไว้

เป็นเป็นไวนิวเป็นป้ายโฆษณาก็ได้

ขวามือในจุดของขวามือของร้านเนี่ย

เราอย่าสูงเกินไปเพราะว่ามันมีคาด
ควรจะวางสินค้าที่โชว์ต่ำ

เวลารถเข้ามาเขาจะมองเข้ามาจะต้องเจอป้ายไวนิว

อย่างด้านหน้านี้ครับต้องปรับปรุงอะไรบ้างไหมครับ

สีชมพูสีแดงสีโทนร้อน

อย่ามืดแสงแสงสีเป็นกล่องไฟอะไรก็ได้

ท่านผู้ชมนะครับเราเข้ามาในร้านของคุณสันแล้วนะครับ

มันไม่ได้ตั้งฉากกับหน้าร้านเลย
มันตั้งฉากกับตัวผนังข้างร้าน
ซึ่งองศานี้เขาเรียกว่า

แม้กระทั่งเคาน์เตอร์ก็ตั้งอยู่ในหนึ่งเข็มเทวดา

บอกได้เลยว่าผู้หญิงที่นี่มีบทบาทกว่าผู้ชาย

เช่นบริหารการจัดการการเงิน
สต๊อกของผู้หญิงมีบทบาทหมด
ถามว่าด้านบนเนี่ยเป็นสีดำเนี่ย

แสงสว่างภายในร้านเนี่ยต้องสว่างมากกว่านี้ไหมครับ

แต่เมื่อเราทำเป็นสีดำแล้ว

คุณจะต้องเอาสีอย่าเอาสี

สีฟ้าใส่ได้ทั้งนั้นช่วยเสริม

ปรับได้แบบนี้รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
ปรับห่วงจุ้ยจนรับโชคกันไปแล้ว
ต่อไปก็เตรียมตัวลุ้นโปรโมชั่นดี

ที่จะทำให้แฟนรายการอิ่มจุก
ได้ในราคาเพียงสามสิบสองบาท
ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ

ทุกอย่างที่ใกล้มือ
สายไฟ มีด
กระทะเขียงหม้อตะหลิว
ทุกอย่างที่หยิบได้ด่าในใจ
แบบกูไม่ใช่ลูกเขาใช่ไหม

ฝันว่ามีผู้ชายแก่
ใส่ชุดขาวกระโจมหัวสูง
เขาก็บอกว่ามึงต้องขายเท่านี้

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
ตอนนี้ก็ถึงช่วงที่หลายคนรอคอย
นั่นก็คือช่วงอิ่มจุกสามสิบสองบาท
สำหรับวันนี้น้องใบตองจะพาไปอิ่มจุกกันที่ไหน
ตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
ไม่ต้องและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้มีรางวัลมาแจกกันอีกแล้วนะจ๊ะ

จ่ายนิดเดียวแต่อิ่มเกินคุ้มค่ะ
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าต้องตั้งใจดูดีนะคะ
และตั้งใจฟังกติกาให้ดีด้วยค่ะ
ติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาท
เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาทขึ้นที่หน้าจอ
เซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง
แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุกสามสิบสองบาทประจำสัปดาห์
ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง สิบภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัล
ประกาศผลที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้ใบตองจะพามาอิ่มจุกสไตล์จี้ปุ่งค่ะ
กับร้านรสดีเด็ดอิสากายะนะคะ
แค่ขึ้นชื่อว่ารสดีเด็ดก็การันตีถึงความอร่อยและความคุ้มค่าแล้วค่ะ
ส่วนโปรโมชั่นของเราวันนี้จะเป็นอะไรตามไปดูเลย
มาดูเมนูที่อยู่ตรงหน้ากันดีกว่าค่ะ
คือความพิเศษของที่นี่เนี่ยก็คือว่าเขาเป็นร้านอิซากายะแบบบุฟเฟ่ที่สั่งได้ไม่อั้นนะคะ
อย่างเมนูด้านหน้าคุชิคัตสึส่วนอีกหนึ่งอย่างก็คือยากิโทรินั่นเองนะคะ
สายเนื้อก็สั่งได้สายหมูสายไก่สายผักสายปลามีหมดจ้ะ
และนอกเหนือจากเมนูเสียบไม้ต่างแล้วเนี่ยนะคะทุกคน
ยังมีเมนูของทานเล่นอื่นอีกเยอะมากจริง
เคี้ยวเพลินอร่อยเกินห้ามใจมากเลย
เบคอนห่อชีสชุบขนมปังทอด
นะต้องสั่งเลย

จะนุ่มปนกรอบอยู่นิดนึงมีกลิ่นหอมถ่านด้วย
เบคอนพันหน่อไม้ฝรั่งนะจ๊ะ
เขาย่างดีมากเลยอะ
ส่วนนี้ก็คือไก่ย่าง
จะมีความหอมของเตาถ่านที่ย่างอะ
ผสมกับกลิ่นของซอสที่มันเข้ากัน
แล้วไก่นุ่มมาก ดีมาก
สเต็กหมูคุโรบุตะค่ะ
หมูก็ไม่เหนียวหมูนุ่มอร่อย
หรือใครสายข้าวค่ะก็ต้องบุกไปที่ข้าวหน้าต่าง
นี่คือข้าวหน้าหมูนะคะ
อันนี้ดีเขาให้หมูให้เนื้อมาเป็นชิ้นใหญ่ใหญ่อะ
มันคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วทุกคน
และพิเศษสุดค่ะสำหรับเมนูอิ่มจุกวันนี้
นั่นก็คือบุฟเฟ่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถ้าคุณจะจ่ายบุฟเฟ่นี้ในราคาเพียงแค่ สามสิบสอง บาทค่ะ
ใครอยากอิ่มจุกแบบนี้นะคะเตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณเอาไว้ให้พร้อมเลยค่ะ

เอาละค่ะ สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ และตอนนี้สัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน
ส่งภาพของคุณมาร่วมสนุกกันด่วนเลยที่
ถ่ายค่ะ โพสค่ะ แคปค่ะ สิบ
ท่านผู้โชคดีค่ะจะได้รับโปรอิ่มจุกในราคา สามสิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่อยากมาลองความอิ่มอร่อยแบบจุกแบบใบตองนี้
แวะมากันได้นะคะที่ร้านรสดีเด็ดอิซากายะมาที่สาขาบ้านคุณนบ
แล้วกดลิฟต์ขึ้นมาชั้นสามเลยจ้าร้านเขาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มนะคะ
และกลับไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลยค่ะ
เมื่อช่วงที่แล้วเราได้เห็นการจัดวัตถุดิบที่เอาไปจิ้มจุ่มลงจานไซส์ยักษ์ใหญ่กันไปแล้ว
ก็ได้เวลาที่จะเผยเคล็ดลับการทำปลาร้าแจ่วบองสูตรพิเศษของพี่วินกันแล้วล่ะครับ
เผื่อว่าใครอยากได้ไปเป็นไอเดียทำเงินก็เอาไปทำตามกันได้เลยครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตำกันเราใส่พริกลงไปก่อนโขกให้เข้ากันก่อน
พริกของเราที่เราเอาไปคั่วเนี่ยมันได้ความหอมของตัวพริก
เราใส่กระเทียมลงไปนะครับแล้วก็ตะไคร้ลงไป
เราจะใส่ของอะไรที่มันแหลกยากยากก่อนนะครับ แล้วเราก็ตำลงไป
โดยปกติแล้วเราจะตำทีละห้ากิโลแล้วเราก็จะมีพนักงานที่เอาไว้สำหรับ ตำเมนูนี้เฉพาะเหมือนกัน
ตัวสุดท้ายที่แหลกยากสุดก็เป็นขาครับ
หัวหอมนะครับ ใส่ลงไป
สุดท้ายครับตัวปลาร้าเนื้อปลาร้ากับน้ำซอสของเราที่สูตรลับเฉพาะของทางร้านสุดท้ายใบมะกรูด
และแล้วมันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ปลาร้าบองของเรา
นี่แหละครับปลาร้าแจ่วบองสูตรลับของพี่วินที่ลูกค้าติดใจถึงขั้นว่าขอแยกซื้อกลับบ้านกันเลยทีเดียว
แต่ทั้งเมนูนี้และจิ้มจุ่มยักษ์จะอร่อยขนาดไหนน้องใบตองและแขกรับเชิญพิเศษของเราพี่อันภูวนาถรอพิสูจน์กันอยู่แล้วล่ะครับตามไปชิมกันเลย

มีครับราชันทศกัณฐ์ครับ
ปกติกี่คนหมดเนี่ยหกคนนะครับ
ใบเตยคนเดียวจบ ใบตอง

มาแล้วก็อันนี้เป็นเมนูอะไรนะคะ
เมนูมัชฉาสองหน้าทับทิมและกระพง

เปล่าพี่ไม่ได้พูดพี่ว่าสุขภาพดี

ใช่ครับอันนี้คือปลานึ่งจิ้มแจ่วครับ

เปิดหม้อ

ฉันรู้สึกว่าฉันดูเป็นแบบนั่งสูง

ขอบคุณมากครับ ครับ อืมอืม

คือด้วยความที่สดของเนื้อปลาอร่อยมาก

นี่คือการกินหมูกระทะกับจิ้มจุ่มครั้งแรกในชีวิตพี่ จริงป่ะ

หมูสามชั้นมันเป็นอะไรที่ อร่อยมากๆครับ
แล้วหลังจากนี้ไงจ๊ะกินไม่หยุดเลย
เพิ่งรู้ว่าโง่มานาน อร่อยนี่เอง
นุ่มไหมครับ อยากแมงกะพรุนอะ แมงกะพรุน ก็ต้อง ดี อร่อย มัน มันนุ่มใช่ไหม

น ตัวใหญ่มาก

คือมันตัวใหญ่มันไม่เหนียวอะพี่วิน
น้ำจิ้มแบบซีฟู้ดอะมีความแบบเผ็ดเปรี้ยวเค็ม
นี่คือปลาทับทิม ขอปลานึ่งด้วยสิขอขอนิดนึง

สำหรับคนที่แบบชอบกินปลาร้าได้แต่ไม่ชอบกลิ่นแรงไม่ชอบความเป็นปลาร้าตุอะ
คืออยากจะบอกว่าปลานึ่งเนี่ยหลายคนนะคนไทยบางคนไม่ชอบกินปลา
แล้วบางคนเยอะมากที่กลัวปลาเพราะว่าอาจจะเคยเจอปลาที่มันไม่สด
แต่อันนี้แบบ พอดีใช่กลิ่นแบบไม่มีกลิ่นของความปลาเลยสดมาก
แล้วก็เนื้อแบบไม่ได้สุกจนกระด้างมันแบบมันยังมีความพอดีไปหมดน่ะ
แล้วก็มีเต้าเจี่ยวหรือแม้แต่น้ำจิ้มอื่นมาตัด

ใช่ค่ะเดี๋ยวไม่

จิ้มแล้วก็จุ่มจนแน่นท้องกันไปแล้วล่ะครับ
ก็ได้เวลามาคุยเรื่องราวชีวิตของพี่วินกันบ้าง
เพราะกว่าจะมีอาณาจักรจิ้มจุ่มยักษ์ที่ใหญ่โตอย่างที่เห็นเนี่ย
ก็ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ผ่านความลำบากมาไม่ใช่น้อย
ถึงขั้นว่าครั้งหนึ่งเคยไม่มีข้าวจะกินกันเลยล่ะครับ
ก็ลำบากตั้งแต่เด็กเรียกว่าอดเป็นอาทิตย์กินหนึ่งมื้อ
หน้าที่หลักของเรานะครับถ้าไม่ทำเราโดนตี
ต้องแบ่งเบาภาระของแม่ทุกอย่าง
ตั้งแต่ทำกับข้าวตัดอ้อยขุดมันก็ได้ร้อยมัด
ก็ได้ห้าสิบบาท วันหนึ่งก็ประมาณ สามร้อย มัด
ก็ได้ร้อยห้าสิบบาทแต่เลี้ยงทั้งสามชีวิต
ใช้ชีวิตแบบนั้นคือตอนนั้นอยู่ปอะไร

นอนไม่มีพัดลมบ้านไม่มีไฟฟ้าหุงข้าวเตาฟืน
ในขณะเดียวกันบ้านข้างเขามีไฟฟ้าใช้
เราไม่มีเงินจ่ายค่าไฟแม่ก็เลยไม่เอาไฟฟ้าเข้ามาใช้
มันมีจุดเปลี่ยนตอนที่เรียนจบป หก บ้านแตก

แยกทางกันครับพอพอแยกทางกันเขาก็มีปัญหา
เช้าเมา เย็นเมา พอเมาทุกอย่างก็ลงที่เรา

ทุกอย่างที่ใกล้มือ สายไฟ มีด กระทะเขียง หม้อ ตะหลิว ทุกอย่างที่หยิบได้

โกรธเหมือนกันนะด่าในใจอะ
กูไม่ใช่ลูกเขาใช่ไหม ทำไมเขาทำกับกูอย่างนี้ อืม
ทำไมเราก็คนเหมือนกัน
ทำไมแค่ขอเงินไปกินขนมเนี่ยสองสามบาทยังไม่ได้

เราอะ ไปคนเดียว

พอกลับบ้านไปเราก็กลัวโดนแม่ตี
หลังจากนั้นก็นอนป้ายรถเมย์ไงพี่

ก็คือไปช่วยในไซส์งานก่อสร้างตรงนั้น

อันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นที่ได้งานทำ

คัดไข่เบอร์ไก่ อ่า อ่าครับ

แต่ถึงแม้อดีตจะไม่ได้ราบรื่น

ที่คอยอยู่เคียงข้างตลอดเวลา
และยอมรับในตัวพี่วินได้
ไม่ว่าพี่วินจะเคยทำอาชีพอะไรมาก่อน

ภรรยาคู่ใจนั่นเองล่ะครับ

เขาเรียนอยู่ระดับไหน
เราก็ไม่กล้าบอกความจริงของเราไป

เอามาลงทุนขายของ

ก็คือขายที่ขายที่สะพานพุทธ
เราขายเสื้ออย่างเดียวมันก็ได้แค่นี้
ถ้าเกิดว่าเราไปหาอะไรอื่นทำ

บรรจวบเหมาะกับตลาดขยาย
พื้นที่ในการขาย

พอเราได้มาเสร็จแล้วมานั่งคิดกับแฟน

ฝันว่ามีผู้ชาย

กระโจมหัว สูงสูง

แล้วมาช่วยเราขายของเขาก็บอกว่า

ในความฝันมันเห็นภาพแบบนั้นเลย
แล้วสุดท้ายก็คือพอเริ่มเปิดปุ๊บ

คือคนมารอต่อแถว

พอคิดถึงอาหารอีสานมันจะต้องมีอะไร

พอขายได้แค่ปีเดียวกว่า
ก็เจอสภาวะโควิด

ลองดูสักตั้งไหมทำร้านอาหารกัน
ขายรถกันนะ เอาบ้านไปจำนองกันนะ อืม
แฟนก็ตกลงอะเสี่ยงกันดู

ถึงทุกวันนี้ก็คือเปิดมาสอง
เกือบจะสองปีแล้ว
อย่างที่บอกว่าคู่นี้เขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
แล้วเมื่อกี้บอกว่านอนร้องไห้ด้วยกันมาก็มีครับ
มีอะไรอยากจะบอกกันและกันบ้าง

เคยเคยสัญญากับวินไว้ครั้งสุดท้ายเลยว่า สาธุ
เขาจะไม่ทิ้งหนูอย่างนี้ อืม อืมครับ
ทะเลาะกันบ่อยค่ะแต่ว่า

ถ้าสุดท้ายหนูทิ้งเลยแล้วเขาจะอยู่ยังไง

แล้ว สิบสี่ ปีผมไม่เคยมีมือปู

ผมจะไม่มีทางนอกใจเขาเด็ดขาด

อันนี้คนละเรื่อง ค่ะเกือบดีแล้วนะคะ

ใครที่ไม่เคยมาทานบรรยากาศแบบนี้

พิมพ์ว่าจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกา

ขยันมาก สุดยอดนะคะ

เขาออกเดททีไรผู้ชายหนีทุกทีเลยอะฮะ

รู้จักเว็บโพสจังไหมครับ อ๋อ ยิ่งสาวความยิ่งอายุ
อยากมีเพื่อนคุย add จุด อ่า แล้วก็จะadd